มีคำแนะนำลดความเสี่ยงที่จะถูกส่งกลับที่ตม เกาหลีใต้นะคะ ครับ
เป็นคำแนะนำจากองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีใต้ค่ะ

เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปให้พร้อมนะคะเมื่อเราไปถึงตมที่เกาหลีใต้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเรื่องของเอกสารเรื่องของวัตถุประสงค์ในการเดินทางไป
ข้อแรกคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวต้องมีตัวเครื่องบิน
สำหรับการเดินทางไปกลับกรุงเทพเกาหลีใต้นะคะ
คือต้องมีทั้งไปและกลับนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นักท่องเที่ยวต้องเตรียมเอกสารและข้อมูลการเดินทางให้พร้อม
เช่นหลักฐานการจองโรงแรมหลักฐานการซื้อทัวร์
โปรแกรมการท่องเที่ยวและกำหนดการในการเดินทางกลับ
นักท่องเที่ยวต้องสามารถอธิบายวัตถุประสงค์ในการเดินทาง
ให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเข้าใจได้อย่างชัดเจน
กรณีที่ไปกับเพื่อนไปกับญาติต้องอยู่รอค่ะ
กว่าสมาชิกทั้งหมดจะออกมาจากพิธีการตรวจคนเข้าเมืองเกาหลีใต้จนครบถ้วน
เพื่อช่วยกันในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้
ถ้าปฏิบัติได้ทั้งหมดตามนี้นะคะ
ก็จะได้รับความสะดวกจากเจ้าหน้าที่มากขึ้น
และมีโอกาสที่ถูกปฏิเสธเข้าเมืองน้อยลงค่ะ